การนี้ค่ะที่ปฐุมธานีมีลูกน้องเนี่ยเขาแขนมากเพราะว่าเขาถูกไล่ออกจากงาน
ถูกไล่ออกจากงานตกงานไม่มีงานทำก็ไม่มีเงินเนาะก็พยายามจะขอกลับไปทำงาน
แต่หัวหน้างานไม่ยอมรับกลับไปทำงานแค้นถึงขั้นที่ไปดักรอนะคะ
พอหัวหน้างานมาปุ๊บล็อกคอเอามีดแทงจนเขาเสียชีวิตเลย
เนี่ยค่ะตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรค่ะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ อ่า
นี่นะคะหน้าร้านอยู่ในซอยรังสิตนครนายกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
เป็นโต๊ะหินอ่อนหน้าร้านนะคะ พบศพในกริจเขมรไทยอายุห้าสิบสี่ ครับ
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกหนึ่งแผลแขนขวาหนึ่งแผลชายโครงขวาหนึ่งแผล
มีมีดตกอยู่เล่มหนึ่งใกล้ใกล้กันตรงนั้นแหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้คือข่าวนี้เราเล่าไปคร่าวๆเมื่อวาน
วันนี้เราเลยจะลงรายละเอียดให้เพิ่มเติมแล้วก็ตามความคืบหน้าให้
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายธนพรอินชัยยาหรือในพรอายุสี่สิบแปดนะคะ
หลังก่อเหตุเสร็จเขาก็มอบตัวค่ะที่สพประตูน้ำจุลาลงกรแล้วสารภาพ
ว่าแค้นที่ถูกไล่ออกจากงาน
อยากจะขอกลับไปทำงานผู้ตายไม่ยอมรับกลับไป
โอ้โหถึงขั้นมาดักแทงแบบนี้เลยนะคะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตนางสาวสุมนทาอายุสี่สิบห้าบอกว่า
คนก่อเหตุเป็นลูกน้องของสามีทำงานรับเหมาทาสี
สาเหตุเกิดจากเรื่องงานค่ะคือตัวในพรผู้ก่อเหตุเนี่ย
มักจะมีปัญหาขัดแย้งกับตัวผู้เสียชีวิตเช่นพอรับเหมาทาสีบ้านลูกค้าเสร็จ
ในพรจะไปบอกลูกค้าว่างานยังไม่เสร็จต้องทาสีซ่อมอีก
ผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าอย่ามายุ่งตรงนี้ได้ไหม
เรื่องตรงนี้มันเป็นหน้าที่ของหัวหน้างาน
แต่ในพรไม่หยุดก็พยายามจะไปคุยกับลูกค้าให้ได้
ก็เลยมีปัญหาทะเลาะกันมาเรื่อยเรื่อยภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่า
เงินที่อยู่หน้ารถของสามีเธอหายบ่อย เคยถูกเตือนถูกขู่นะ
ว่าถ้าไม่เลิกนิสัยแบบนี้ในพรต้องถูกออกจากงานนะ
แต่ในพรก็ยังมีพฤติกรรมไม่ค่อยเหมาะสมอยู่เรื่อยสุดท้าย
ก็โดนไล่ออกจากงานแล้วก็เครียดแค้นมาเกาะเหตุนี้นะคะ
นางสาวพกาพันธ์อายุห้าสิบสามคนนี้เขาเห็นเหตุการณ์
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนได้ยืนคุยกันอยู่ข้างร้านขายของชำ
ได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุพยายามจะคุยเจรจาขอกลับเข้าไปทำงานนะคะ
แต่ผู้เสียชีวิตเขาปฏิเสธครับ
ด้วยความรำคาญผู้เสียชีวิตเดินออกมาหน้าร้านเพื่อที่จะกลับบ้าน
ผู้ก่อเหตุเดินตามเลยนะคะถือมีดเดินตามมาด้านหลังแล้วจ้วงแทงเลย

ตัวผู้เสียชีวิตพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
คุณพกาพันธ์ที่เห็นเหตุการณ์นะคะบอกว่าเธอก็รีบวิ่งออกไปช่วยนะ
ผลักผู้ก่อเหตุเลยนะตอนนั้นผู้เสียชีวิตเขายังแบบพอมีสติด้วย
ประคองไปนั่งโต๊ะหินอ่อนหน้าร้านรอเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
แต่ก็ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าเจ้าหน้าที่จะมา

หมดสติแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
มีตรงไหนแกจะไปเล่นตรงนั้นอะ เรื่องที่ทำให้ให้ลุงลุงคนตายเนี่ยเลิกจ้างเลิกจ้างคนแก่มาจากเรื่องอะไร มาจากที่ว่าแกชอบพูดมาก ชอบเอาเรื่องส่วนตัวของ คุณลุงเนี่ยมาพูดในเวลางาน
แล้วก็เรื่องงานเรื่องอะไรชอบไปก้าวไก่เขาจะทำตัวเป็นหัวหน้าอะไรอย่างนี้
ด้านลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะก็มาที่หอพักของตัวผู้เสียชีวิตมาทำเอกสาร
เรื่องของการรับศพด้วยบอกว่าตกใจมากแล้วก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่เกิดจนถึงตอนนี้ก็มีกันอยู่สองคนพ่อลูกแม่ทิ้งไปตั้งแต่อายุได้หนึ่งเดือน
วันนี้เป็นวันพ่อทุกปีพ่อจะโทรมาถ้ามีเวลาก็จะมาเจอกัน
แต่สุดท้ายวันนี้กลับเป็นวันพ่อที่ไม่มีพ่ออยู่อีกต่อไปแล้ว
ปีน่ะผมจะทักมาหาแกตลอดเพราะสุขสันต์วันพ่อตลอด แต่ผมไม่คิดว่าวันวันนี้มันจะเกิดขึ้นกับผม
เกินไปครับ แต่ผมไม่ได้โกรธแค้นเขานะ ผมไม่ได้โกรธแค้นครับผมอโหสิ ใช่ครับ เพราะว่า แค้นกันไปแค้นกันมามันก็พ่อเราพ่อเราก็ไม่ฟื้นขึ้นมาหรอก ผมไม่ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า อโหสิกรรมให้
คนที่เป็นหัวหน้าของพ่อเขาอีกทีหนึ่ง

เพราะว่าพ่อเป็นพนักงานของเขา

ที่พาผู้ต้องหาไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
นายประทินอายุหกสิบเก้าบอกว่าผู้ต้องหายืนโบกรถอยู่ริมทางไม่ห่างจากที่เกิดเหตุสักเท่าไหร่
พอเข้าไปรับเขาก็บอกว่าไปส่งที่สพประตูน้ำจุลาลงกรหน่อย
แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรต่อเลย
เราไม่รู้ เออ

คือเขาบอกแค่คำเดียว เออคำเดียวบอก
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นนะคะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
นำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรีตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ญาติมาติดต่อรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวจะให้กู้ภัยจัดการ
เพราะว่าตอนนี้เงินติดตัวในบัญชีมีแค่สามร้อย
ตกงานด้วยไม่มีเงินจะจัดงานศพให้พ่อด้วยซ้ำ
อยากจะให้กู้ภัยช่วยดูตรงนี้ให้ ครับ